ผัวเมียคู่นี้ครับน่าเห็นใจจริง
ทำงานกันมาเก็บหอมรอมริบซื้อรถกระบะครับ
ซื้อมาได้ปรากฏว่าเมื่อ สามสี่ วันจอดมาตอนเช้า
หายไปซะแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยเธอบอกว่า
ต้องผ่อนกุญแจเนี่ยอันนี้เจ็บสุด
มานี่

สองคนก็คือมันไม่ได้ถ้าจะดูกล้องต้องไปดูตรงตรงเซเว่นอะได้เพราะมันหนีไปทางนู้นมันไม่ได้มาทางนี้
ไม่มีคลิปที่คนร้ายเนี่ยเห็นชัดหรอกนะฮะ
ที่เห็นคนร้ายชัดหรอกมีแค่สองมุมนี้นะ
ที่ผัวเมียคู่นี้เนี่ยไปหามาได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งกว่าของ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หน้าหอพักในตะบนบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาคลองสิบปฐุมธานีครับ
คนร้ายเข้ามาขโมยรถกระบะสีขาวทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนสี่สองหกหนึ่งลพบุรี
แล้วก็ขับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครนายกนะฮะ
หลังเกิดเหตุผัวเมียเจ้าของรถกระบะไปแจ้งความแล้วนะครับ
แต่ไม่มีวี่แววว่าจะได้รถคืน
ทุกวันนี้นั่งทุกข์ใจกันอยู่ไม่มีรถทำมาหากินไม่พอ
จึงนำคลิปนี้เนี่ยมาโพสต์นะครับเผื่อว่าจะได้เบาะแสในการติดตามรถกระบะคืนมานะครับ
ก็เอาใจช่วยนะฮะขอให้ได้รถกลับมาทำมาหากินนะครับ
คันหนึ่งไม่ใช่หมื่นสองหมื่นเป็นแสนนะฮะ ค่ะ